วันนี้วาวมองว่าจริงๆที่เรามีมาตลอดคือ

จริงบวกใจเป็นความจริงใจ
ทำไมเราไม่พลิกวิกฤตนี้ให้เป็นโอกาส

แบบคนที่เจ็บช้ำอะลูกค้าที่เจ็บช้ำหันมามองว่า
ว่าคุณโดนต่อว่าเรื่องแชร์ลูกโซ่เรื่องหลอกลวงอะไรกันเยอะนะ
จริง ๆ แล้วเนี่ยถามว่าอย่างที่ผมบอกว่ายุคนี้มันเป็นยุคของความรวดเร็วของข้อมูล
แล้วทุกคนเวลาได้เห็นหรืออะไรก็ตามเนี่ยมักจะตัดสินเร็วไป
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสองท่านสู่รายการ ไทยรัฐทอล์กสวัสดี ครับ

ตอนนั้นก็คือจุดเริ่มต้นวาวก็คือแบบช่วงอายุ สิบสาม
เหมือนที่วาวบอกเนาะวาวแค่แบบเป็นเด็กคนหนึ่งที่เริ่มชีวิตไวขึ้นเฉยๆ
จากสิ่งรอบข้างที่มันแบบผลักให้เราต้องทำอะ
คือมันต้องมีเหตุผลเนาะการที่วัยรุ่นคนหนึ่ง
จะยอมทิ้งชีวิตวัยของตัวเองออกมาใช่
ก็คือไม่ได้เรียน สาม สี่ ห้า หก เลย
คือ แล้วตอนนั้นก็คือแบบเรายอมแลกจริง ๆ ก็แอบมองเพื่อนๆแบบมีความสุขกับการได้สามสี่ห้าของจริงมันมากกว่าเรียนคือสังคมชีวิตวัยสนุกเนาะแต่ เราก็ ยอมที่จะออกมาอืม อืม อืม
แล้วตอนนั้นเราก็ออกมาขายของเราก็เริ่มจากการโอเค เราเริ่มมีเรามีเงินเก็บจากอะไร มีต้นทุนจากอะไร คิดแค่ว่าเรามีอะไรก็ไปขายของไปซื้อของจากสำเพ็งแบบเริ่มต้นจากเงินหลักซื้อของหลัก ยี่สิบสามสิบ บาทอะค่ะพวก gift shop แล้วเราก็ไปขายออนไลน์ออนไลน์เริ่มเข้ามาก็ไปขายคือขายทุกอย่างจนเราแโอ้โ ฮ บบเราพร้อมที่จะ เอ่อช่วงอายุ สิบเจ็ด สิบแปด ก็รู้สึกว่าต้องกลับไป
ไปร้องเพลงไปด้วยสนุกมาก
แล้วกลายเป็นว่าอ้าวปัญหาที่บ้านมันเหมือนมันหนักขึ้น

แล้วหนี้ในที่หมายถึงมันเป็นหนี้ที่ใหญ่มา

เขามาทวงยังไงอะ มันแบบมีไม่มีทั้งแบบว่า แม่ไปแบบไปคุยไปเจรจาอย่างเงี้ย
ก็คือแม่ก็ขึ้นรถมาแล้วคือแบบคือ คือแบบว่าก็คือมีรอย ช้ำผม ยุ่ง อืม อื้อ ฮือ
แล้วก็ร้องไห้เราก็ถามแม่ไปโดนอะไรมาเพราะเรารออยู่บนรถแม่ไม่ให้เราลงไป
เราแค่รอบนรถ แม่ก็ร้องไห้อย่างเดียว แล้วก็โดนโดนอะไรมาแล้วเราก็แบบมัน
มันคือเหมือนสิ่งที่เราเห็นในละครเราเคยดูแล้วสนุกแต่ ชีวิตจริง มัน มันมันไม่สนุกเลย อือหือ
ก็เลยลุกมาเป็นเสาหลักครอบครัวกลับมาตั้งใจทำธุรกิจแล้วก็ออกจากมหาลัย drop เอาไว้ค่ะ อืม
แต่เราคิดแค่ว่าเราต้องทำให้มันแบบใหญ่เลยทำให้มันสำเร็จเลย เพื่อที่มันจะเป็นเป็นเหมือนเป็นเสาหลักของครอบครัวเรา
คือทำไมมันถึงทำไมมันถึงเติบโตทำไมคนถึงให้รับได้รับการยอมรับขนาดนั้นนะคะ
จริงๆแล้วว่าว่าเหมือนเราติดกระดุมเม็ดแรกมากกว่า
อืม ครับ ว่าว่ามันสำคัญที่แบบกระดุมเม็ดแรกของเราว่า เราทำตรงเนี้ยเรามีเป้าหมายอะไร
ถ้าเราคิดที่จะทำตรงนี้แล้วเราเอาเอาเป้าหมายแค่เนี้ยเราก็ติดกระดุมเม็ดแรกแบบนี้
แบรนด์เราอยากเป็นระดับนี้เป็น top ไทย เป็นที่รู้จักของคนไทยหรือคนเอเชียเนี่ย
เราต้องทำอะไร เราต้องทำสินค้าแบบไหนที่จะไปเสิร์ฟลูกค้า ที่จะทัดใจลูกค้าได้ ครับ
ช่วงที่แบบเจอวิกฤตว่าแบบคนใช้สินค้าคนไทยหรือออนไลน์เนี่ย
แล้วแบบ กินแล้วตาย ใช้แล้วแบบหน้า พัง อะไรอย่างเงี้ยอืมอืมอืมอืมอืม
เราก็คิดแค่ว่าทำไมเราไม่คิดวิกฤตนี้ให้เป็นโอกาส
ด้วยการเป็นแบรนด์สีขาวออกมาสวนกระแส
ให้แบบโปรโมตตรงนี้ให้คนหันมา
แบบคนที่เจ็บช้ำอะลูกค้าที่เจ็บช้ำหันมามองว่า
วาวเลยนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้วาวบินไปผลิตสินค้าที่เกาหลีค่ะ

ซึ่งตอนนั้นเจ้าของที่เป็นคนไทยค่อนข้างน้อยมากที่จะไปทำ สินค้าต่าง ประเทศ อืมอืมใช่

มาทำในราคาที่เอื้อมถึงที่แบบไม่ถึงหลักพันเหมือนแบบ

ว่าโอเคเราเราจะทำสินค้าอะไรให้ลูกค้า
ก็คือตอนเริ่มทำตอนนั้นเราคิดแค่ว่า
เมื่อคนนึกถึงคอลลาเจนอาหารเสริม
เวลาไปเมืองนอกก็มักจะไปญี่ปุ่นแล้วก็ไปหา
จริง ว่าเอ้ยฝากฝากซื้ออันนี้หน่อยสิ
เราเราจับตรงนี้ได้เรารู้สึกว่า
ถ้าหากว่าเป็นเรื่องของอาหารเสริมกินเข้าร่างกายปะ

เป็นเฉพาะทางหรือมีอะไรเจ๋งๆ ที่เราจะมาเสิร์ฟให้ลูกค้าคนไทย
วาวก็ไปผลิตที่เกาหลีหมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นตัวครีมที่เราบุกเบิกมาครั้งแรก
หรือว่าเจลแต้มสิวเจลล้างหน้า

แต่วาวคิดว่าสินค้าที่เราจะเสิร์ฟให้ลูกค้า

เป็นรวบรวมจากแหล่งที่ดีที่สุดจากทั่วทุกมุม

ซึ่งวาวมองว่าตรงนี้ยังไม่เคยมีใครทำ
แล้วเราอยากแบบเป็นเจ้าของคนไทยที่ทำมันได้

วาว่าการตลาดที่ดีที่สุดคือสินค้าค่ะ
ที่แบบทำยังไงให้แบบวางแล้วลูกค้ารู้สึกว่า
เฮ้ยแตกต่างอยาก ใช้อยากซื้อและอยากซื้อซ้ำ ครับ

เราอะต้องทำให้สินค้าครองใจลูกค้าตั้งแต่ตั้งแต่แรก
เหมือนแรก ๆ ที่แบรนด์ยังไม่มีที่รู้ยังไม่รู้จักอะ
ลูกค้าก็จะเอ๊ะต้องลองซิแบรนด์นี้ดีไหม
แต่ถ้าเขาสมมติใช้ไปแล้วสองตัวแล้วรู้สึกว่า รักเลย อืม
ต่อให้เราทำอะไรออกมาเขาก็พร้อมที่จะซื้อเรา
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นสำคัญที่เราจะต้องทำพลาดไม่ได้
วาวแค่รู้สึกว่าแบบทุกที่จะมีความเชี่ยวชาญไม่เหมือนกัน

เราก็จะต้องแบบทำการบ้านเยอะมาก
พอพัฒนาปุ๊บสินค้าออกมาเป็นรูปเป็นร่าง
ผลตอบรับดีเราก็ผลิตสินค้าออกมาจากต่างประเทศ
และนำส่งมาที่ประเทศไทยค่ะ

ก็คือพอสินค้าส่งตรงส่งแอร์หรือส่งเรือมาที่ประเทศไทย
ก็จะเข้าโกดังที่เราควบคุมอุณหภูมิสินค้า

แต่กว่าจะมาเป็นวันนี้ก็คือลองผิด ลองถูกเยอะมากเลยค่ะ เออ
เขาจะส่งจากโกดังอุณหภูมิเนี่ยทุกๆสามวันครับ
อย่างที่วาวบอกแบบลองผิดลองถูกแบบมาเยอะมาก
มันคือสิ่งที่ทำให้เราเ ป็นวันนี้ ค่ะ

ก่อนที่เราจะมาเป็นเจ้าของนะฮะเราเป็นตัวแทนมาก่อนเหมือนกัน
คือถ้าเราไม่เป็นตัวแทนมาก่อนเราจะไม่เข้าใจพวกเขา
เราจากแนวคิดที่ว่าทำไมเราทำไมวงการนี้ถึงเรียกเขาว่าตัวแทนนะ
เราก็เลยคิดว่ามันเหมือนกับวันนี้เราผลิตสินค้ามา
แล้วก็เรื่องของการตลาด เราก็ต้องทำการตลาดด้วยอืม
เดินเข้ามาปุ๊บต้องทำยังไงพี่ไม่รู้อะไรเลย
แล้วก็เรื่องของระบบ ยิ่งแบรนด์โตระบบยิ่งสำคัญครับ
ที่จำนวนหนึ่งเราอาจจะเข้าถึงได้ทุกคนตัวต่อตัว
โตแต่วันหนึ่งพอมันโตโตโตโตเราเลยต้องเอาระบบมาดูแลทุกคน

นี่คือกำไรข้อหนึ่งละ รายได้ข้อที่ สอง ก็คือ
เขารับเราในราคาขายส่งเหมือนกันแล้วเขาก็ไปขายส่งต่ออีกทีนึง อืมอ๋อ
ก็จะเกิดจากการที่ขายปลีกแล้วก็ขายส่ง
เวลาเราอยู่ในสปอตไลท์มักจะโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์มาก
ว่าคุณโดนต่อว่าเรื่องแชร์ลูกโซ่เรื่องหลอกลวงอะไรกันเยอะนะ
ชินไหมแล้วจะมีคำอธิบายเหล่านี้ไว้ยังไงบ้าง

ตรวจสอบได้แล้วจริง ๆ แล้วเนี่ยถามว่าอย่างที่ผมบอกว่ายุคนี้
มันเป็นยุคของความรวดเร็วของข้อมูล
แล้วทุกคนเวลาได้เห็นหรืออะไรก็ตามเนี่ยมักจะตัดสินเร็วไป ตัดสินเร็วไปนิดนึง
หรือถ้าเราอยากจะรู้ว่าอะขายฝันไหม
ขายฝันคือสิ่งที่เราไม่ได้พูดความจริง
มันเป็นเรื่องโกหกหรือมันเป็นการหลอกล่อหรือล่อลวง
ซึ่งจริงๆแล้วทั้งหมดนั้นก็สืบได้เหมือนกัน
อีกหนึ่งประเด็นที่พี่สนใจมากเลยนะครับ

คือต้องบอกว่าเข้าใจเพราะว่าอย่างเวลาผมกับวาวเนี่ยครับ
ตอนทอนเป็นตัวแทนเราเราเรามีความสุขไง
แล้วก็อีกสองอันก็ตัวแทนเรา อีกสองอันก็ตัวแทนเรา
แต่ ในมุมเราเรามีความสุขแต่ในมุมของคนอื่นเขาอาจ จะไม่ ได้ชอบอะไรเงี้ยอ่า ใช่ อ่าอืมอืม
รายได้มันจะมาจากสองทางใช่ไหมฮะ ทางแรกคือขายปลีก ครับ
การการที่เราจะขายปลีกสินค้าเนี่ยเราก็ต้องสรรพคุณสินค้าเป็นยังไง ใช่
แล้วต่อมาคือถ้าเราในเรื่องของการขายส่ง

ที่อาจจะมีการพูดถึงความสำเร็จหรือการขายดีของเขาอะไรเงี้ยครับ

คือคอนเทนต์ขายของเนี่ยมีเยอะมากเลยนะฮะ
แต่มันไม่ผ่านตาใครน้อยมาก
แต่ถ้าเป็นคอนเทนต์แบบนี้จะผ่านตาคนเยอะมาก เหมือนเป็น
อัลกอริทึม อัล กอริทึม ความฮิต ของเวลามันมีเรื่องเหล่านี้ ทึม อัลกอริทึม
ทีนี้ พอเราเสพเองจริงๆแล้วเรา เอาถอดวิญญาณความเป็นเจ้าของออก ครับ

เราเข้าใจว่าเออเข้าใจแหละมันอาจจะไม่สบายใจเนาะหลายๆอย่าง
เราก็เลยเก็บเสียงเหล่านี้ไปพัฒนา partner เรา อืม
ณวันนี้วาวมองว่าจริง ๆ ที่เรามีมาตลอดคือความจริงค่ะ
ความจริงบวกใจเป็นความจริงใจ
ซึ่งความจริงใจนั้นเมื่อเราแบบใส่ไปอยู่ในทุกๆอย่างในองค์กรของเราอะ
องค์ภาพรวมภาพลักษณ์ทุกอย่างของเราก็จะออกมาเป็นความจริงใจและ
เป็นแบบลูกค้าก็จะเชื่อมั่นในเรา partner ก็จะเชื่อมั่นในเรา
ทีมงานหลังบ้านที่เขาเห็นเรา ถ้าเรามีแต่ความจริงในวันที่เขาไม่อยู่กับเรา
เขาก็จะพูดถึงแต่เราในทางที่เป็นทางที่ดีหรือทางที่เป็นเรื่องจริง
เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าเมื่อเรายึดความจริงในการทำทุกอย่างตลอดเวลา
คือเหมือนกับต่อให้เราบอกว่าเราจริงใจแต่ถ้าเราไม่ได้จริงใจจริงๆเรามองกระจก
เราก็ต้องรู้ตัวเอง ว่าเรา อะไม่จริงเรา หลอกคนอื่นได้เนอะแต่เราหลอกตัวเองไม่ได้อืมอืมอืมอืม
วาวยึดข้อนี้มาตลอด แล้วเมื่อเราโตขึ้นแน่นอนว่าพายุฝนก็เยอะขึ้นใช่ไหมคะ ค่ะ
ที่เราคุยกันมาตลอดเนี่ยพายุค่อนข้างมาตลอดไม่เว้นแต่ละช่วงชีวิตเลย
ถ้าเรายึดความจริงเป็นหลัก ของการทำธุรกิจ ไม่ว่าเราจะเจอพายุแค่ไหนอืม
เจอขวานคมแค่ไหน เจอแรงฝนแค่ไหน ความจริงก็คือความจริง
และความจริงจะกลับมาปกป้องตัวเราในทุกสถานการณ์